คุณผู้ชมจะให้ดูก็มีอาการหลังจากฉีดวัคซีน

ทีนี้ทางครอบครัวก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าวัคซีน
ถึงทำให้ชายวัยสี่สิบสามปีคนนี้เสียชีวิต
แต่เรื่องนี้ต้องรอฟังนะ
ต้องรอให้ทางคุณหมอมีการชนะสูตรออกมา

คือเบื้องต้นหมอบอกมาว่าเป็นการเสียชีวิต
เพราะว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
เรื่องนี้ค่ะเป็นการเสียชีวิตของนายวินัยเหมิน
วัยสี่สิบสามปีซึ่งเป็นพนักงานขับรถส่งอาหารทะเล
ญาติญาติเนี่ยก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามนะคะ
ที่กูโบอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
นายวินัยฉีดวัคซีนช่วงบ่ายของวันอาทิตย์
แล้วหลังจากนั้นกลับมาบ้านก็มีอาการคือมีไข้ต่ำตัวร้อนอ่อนแรง
แล้วพอตอนกลางคืนของวันจันทร์

ก็มีอาการแน่นหน้าอกหมดสติแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ทางแพทย์โรงพยาบาลพังงาแล้วก็สาธารณสุขจังหวัด

เก็บน้ำในช่องปอดไขสันหลัง
แล้วก็ไปตรวจสวอปศพของนายวินัย
หลังจากนั้นคือต้องไปตรวจหาก่อน
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากอะไร
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคือด้วยความที่ผู้ตายเป็นชาวมุสลิม
ดังนั้นก็ต้องนำศพไปฝังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่นะครับก็ทางญาติไม่อนุญาตให้นำศพไปชนะสูตรนะฮะ
แพทย์ก็เลยเก็บแค่ตัวอย่างของสารคัดหลังในร่างกายไปนะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปสอบถามทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงานะคะ
อย่างแพทย์หญิงทิพรัฐต้นตระกูลประเสริฐ
ซึ่งทางคุณหมอก็เล่าให้ฟังถึงไทม์ไลน์
ว่าช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมก็คือวันจันทร์นะ
หลังจากที่นายวินัยเขาฉีดซีโนแวคเมื่อวันอาทิตย์แล้ว

คือไม่ได้ฉีดที่โรงพยาบาลพังงา
ฉีดที่ภูเก็ตเพราะว่าเดินทางทางเครื่องบิน

ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าที่ภูเก็ต
แต่ทีนี้การรับตัวเข้ามารักษา
หลังจากที่มีอาการมีผลข้างเคียงจากวัคซีนเนี่ยนะฮะ
ทางโรงพยาบาลพังงาเขารับมารักษา
ในอาการที่ผู้เสียชีวิตตัวเขียวคล้ำนะครับ
แล้วก็ไม่มีแรงไม่มีชีพจรนะครับทีนี้ทีมแพทย์ได้ปั๊มหัวใจกันสี่สิบนาทีแล้วก็ไม่มีชีพจรขึ้นจึงบอกว่าเสียชีวิตแล้ว คือก่อนที่โรงพยาบาลจะรับเข้ารักษา

หลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยนะคุณคือเขามีอาการไข้แล้วก็เจ็บกราม

กินยาแก้ปวดกินยาลดไข้เอง
แล้วพอมาตอนกลางคืนอาการมันไม่ไหวไง

ก็เลยพอตอนที่นำตัวไปส่งโรงพยาบาลตอนนั้น
นี่คือหมดสติแล้วก็ไม่มีชีพจรแล้ว

แต่ว่าฟังสบคแถลงตัวเลขก่อนสักนิดหนึ่งครับ
ปีที่แล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่านะครับ
หายป่วยวันนี้เยอะกว่านะครับผู้ที่ป่วยเพิ่ม
หายป่วยวันนี้คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ

รวมเสียชีวิตสะสมเป็นที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ
แล้วก็ถ้ารวมของปีที่แล้วมาด้วยก็
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ

ในนี้ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยสอง รายครับ
ก็ขอแรงกายแรงใจทุกๆท่านได้ช่วยกัน
ภาวนาให้ทุกๆท่านได้หายป่วยโดยเร็วนะครับ
มาผู้ที่ได้รับวัคซีนเพิ่มขึ้นนะครับ
รายตอนนี้ก็ได้รับวัคซีนกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะระลอก
ของการรับวัคซีนชุดใหม่ตอนนี้เริ่มกระจายไปทั่วประเทศ
แล้วก็เข็มสองเป็น เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด รวมแล้ว เอ่อ
จำนวนโดสก็คือฉีดไปแล้ว สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน
กว่าโดสนะครับ ในรายที่เสียชีวิต สี่สิบเอ็ด รายนี้นะครับ
ก็เป็นกรุงเทพมหานคร สิบหก สมุทรปราการ เจ็ด นนทบุรี สาม ชล ชลบุรี ปทุมธานี สอง รายต่อจังหวัดนะครับ
ส่วนหนึ่งรายต่อจังหวัดก็จะมีสิงห์บุรี สุโขทัย อุดรธานี
นราธิวาส เลย สกล นครสวรรค์ ปราจีนบุรี ตรัง
นครศรีธรรมราชและสมุทรสาครนะครับ ในนี้ก็ยังมีความเสี่ยง
ในเรื่องของโรคประจำตัวที่ยังคล้ายๆเดิมนะครับ
เบาหวานความดันไขมันเลือดสูงนี่ก็ยังเป็นอันดับต้นๆ
ส่วนปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อก็จะเป็นเรื่องของคนในครอบครัว
คนอื่นๆที่อยู่ใกล้ชิดเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือมี
เรื่องของโต๊ะสนุกเกอร์จำได้นะครับว่าเราเคยมีการรายงานตรงนี้อยู่
ตอนนี้ก็มีขึ้นมาอีกนะครับ รวมถึงในสนามชนวัวนะครับ
หรือทางตลาดนะครับเรือนจำด้วยนี่คือสิ่งที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการอยู่แออัดแล้วก็พื้นที่วงที่เกี่ยวข้องกับ
ทางด้าน สนามชนวัวกับสนุกเกอร์นี้อันนี้ต้องฝาก นะครับ
ก็คุณหมอให้ความสำคัญในเรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตที่มีถึง สี่สิบเอ็ด คนนะฮะ
ส่วนใหญ่มีโรคประจำตัวแล้วก็การติดเชื้อเกิดจากการติดเชื้อในครอบครัว
คนใกล้ชิดเพื่อร่วมงานโต๊ะสนุกเกอร์สนามชนวัว
อันนี้จะเป็นกลุ่มผู้เสียชีวิตใหม่ที่คุณหมอบอกว่าให้ความสนใจ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังนอกจากนี้ก็มีตลาด
แล้วก็ที่เรือนจำก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เรื่องที่เราค้างเอาไว้ก่อนที่จะฟังสบคนะคะ
กรณีชายชาวชายชาวพังงาเนี่ยเสียชีวิตอายุ สี่สิบสาม ปีเสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีน
คุณผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยคือผอโรงพยาบาลพังงาคือก็ออกมาชี้แจง
ไทม์ไลน์ให้ฟังนะว่าอาการเขาเป็นยังไงโรงพยาบาลรับตัวมาแล้วเป็นยังไง
แต่มันมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
จากข้อมูลผู้เสียชีวิตคนนี้เขามีไขมันเลวในร่างกายเนี่ย
สองร้อยสามสิบเอ็ด นะ อันนี้คือค่าของไขมันเลว จริงๆแล้วเนี่ยค่าของไขมันเลวเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน ใช่ฮะ
หนึ่งร้อยสามสิบ คำถามก็คืออ้าวแล้วมีค่าไขมันเลวเยอะๆมันส่งผลอะไรล่ะ
ก็เนี่ยการที่มีค่าไขมันเลวเยอะมันจะเป็นปัจจัยทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
เพราะว่าคุณหมอเขาสรุปเบื้องต้นไงคะ
ว่าตัวนายวินัยเสียชีวิตจากโรคหัวใจขาดเลือด
ทีนี้ก็ต้องส่งข้อมูลทั้งหมดของผู้เสียชีวิตเข้าสู่คณะกรรมการวัคซีนส่วนกลาง
เพื่อทำการวินิจฉัยด้วยนะครับ
คาดว่าการวินิจฉัยผลจะออกมาหนึ่งเดือนภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับ
คุณหมอก็ยืนยันเรื่องของพวกไขมันในร่างกายของผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
เรื่องนี้รอเพราะว่ายังไม่ยืนยันว่ามันเกิดจากวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
แต่เอาจริงนะพอเรานำเสนอข่าวแล้วเล่าข่าวในลักษณะนี้
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่บางคนจองฉีดวัคซีนไปแล้ว
ผู้เท่าผู้แก่เห็นข่าวบางคนก็จะกลัวเอ๊ะฉันไม่ไปฉีดวัคซีนได้ไหม
ย้ำนะคะคุณผู้ชมอาการข้างเคียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีก็จริงแต่มันเป็นส่วนน้อย
ครับ คุณผู้ชมฮะมาดู